คุณผู้ชมพาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะใครที่ชอบขับบิ๊กไบท์บ้าง
คุณคะคุณเคยมีท่าดึงดาวเคยเห็นท่าดึงดาวไหม
ไม่มี ถ้าไม่รู้ว่าการดึงดาวเป็นแบบไหนถ้าไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมา ไม่มี

คุณผู้ชมคะนี่คือหนุ่มบิ๊กไบท์เขาถอดเสื้อจอดรถไว้ข้างทาง
ถอดเสื้อแล้วก็ไปดึงดาวอยู่ริมถนน ใช่ ดึงซะเยอะ
แล้วชาวบ้านที่เห็นนะคะก็ต้องมีการแจ้งตำรวจมา
หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะไปโดนตัวไหนมาถอดเสื้อยืนดึงดาวอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะ

หลายคนก็สงสัยแล้วก็กลัวที่สุดคือกลัวทั้งอุบัติเหตุ
แล้วก็กลัวว่าเอ๊ะเขาจะคุ้มคลั่งหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า
จุดนี้อยู่บนถนนภายในซอยกลมประมงนะคะ
แล้วอยู่ใกล้เคียงกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วย
โอ้โหมีนักศึกษาชาวบ้านก็ขับผ่านไปผ่านมาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
สุดท้ายตำรวจก็มีการเกลี้ยกล่อมชายคนนี้ค่ะ
แล้วก็เข้าชาร์จตัวจนกระทั่งมีการสอบสวนทราบชื่อคือ
นายสุรชัยวัยสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงใหม่
ทีนี้ปรากฏว่ามีการตรวจค้นร่างกายพบยาบ้า
นี่ค่ะยาบ้าจากตัวเขานะคะ
อยู่ในกระเป๋ากางเกงยีนขาสั้นที่เขาสวมใส่นั่นแหละ
แล้วก็มีการตรวจค้นที่รถบิ๊กไบค์คันสีดำที่จอดอยู่ริมถนนด้วย
ก็พบยาบ้าอีกร้อยเม็ดนะ
ก็มีการควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครอง
แล้วก็ถือว่ามีการดำเนินคดีทั้งเรื่องของการเสพยา
แล้วก็จะขยายผลเพื่อที่จะหาเครือข่ายที่มาที่ไปของยาเสพติดต่อไปด้วยค่ะ อืม